คุณผู้ชมไปดูข่าวแปลกค่ะเป็นผู้ชายที่ทำอะไรแปลก
เขาบอกว่าเขาขับรถเบ้นไปนะ
หลังจากนั้นเหมือนจะเข้าห้างแต่ก็ไม่ได้เข้าไปในตัวอาคารนะคะ
แล้วเขาก็เปิดซันรูฟเป็นรถเบนท์นะนะเปิดซันรูฟด้านบนนะคะ
แล้วก็ขึ้นไปยืนโบกไม้โบกมือโดยที่ไม่มีคนขับ
และหลังจากนั้นรถไปตกท้องร่อง ให้คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยค่ะ
รถคันนี้ค่ะพุ่งข้ามออกมาจากหน้าห้าง
ข้ามถนนไปแล้วก็ไปตกร่องน้ำแบบเนี้ยค่ะเออ
เจ้าหน้าที่ยังงงอยู่เลยนะทำทำไม ค่ะ
เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นางรองบุรีรำนะคะจุดนี้คือ
ร่องกลางถนนตรงข้ามห้างโลตัสค่ะรถเบนซ์คันนี้ตกอยู่ในร่องแบบนี้คนขับ
ชื่อว่านายวีระศรีอุลานวัฒน์อายุห้าสิบสี่ปี
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องบรรยายนะคะ
ว่ารักษณะเป็นแบบไหนเขาบอกว่าลักษณะคล้ายคนเมานะ
ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรคือตอนที่ไปถึงเขาก็อยู่ในรถเอาตัวออกมา
แต่พูดจาวกไปวนมาค่ะนายวีระพอออกมาจากรถสภาพก็คือ
กางเกงขาสั้นไม่สวมรองเท้าค่ะ
เดินวนไปวนมาแล้วแถมยังนอนแผ่กลางถนนด้วย
ถามว่าจะไปไหนเนี่ยค่ะเขาบอกจะไปหาญาติที่อุบล
แล้วก็พูดวกไปวนมาบางครั้งก็ร้องเพลงด้วยนะ
สลับกันไปแบบนี้เอาให้คุณผู้ชมดูค่ะ
พุ่งออกมาจากเนี่ยโลตัส รถตัดหน้าเสียหลักลงไปอย่างเงี้ย
คือผมวิ่งออกมาจากโลตัสจะไม่มีรถมา
ก็เลยหลบก็เลยชน ชนไปโดนท้าย
Yok. Dan, hey.
ไม่ได้ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม

ไม่แต่พยานที่เห็นเหตุการณ์เขาไม่ได้เล่าอย่างนั้นนะ

แต่คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าไม่มีใครตัดหน้าเขา
เอานำตัวเขาไปเฝ้าดูอาการที่โรงพยาบาลนางรองนะคะ
แล้วก็ต้องตรวจซิมีแอลกอฮอลไหมมีสารเสพติดไหม

นายปิยะเพชรพินนะเนาพินพะเนาค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็บอกว่า

รถเบ้นคันนี้เข้ามาจอดที่หน้าห้างแต่ไม่ได้เข้าไปใช้บริการ
แล้วก็ยืนขึ้นเอาหัวโผล่ขึ้นมาโบกมือทักทายคนทั่วไป แล้วก็ปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆจนออกนอกห้างไป แล้วก็พุ่งข้ามถนนไป ตกลงไปในร่องเกาะกลางถนนนะคะ พี่รปภบอกว่าโชคดีมากช่วงนั้นหนึ่งไม่มีใครเดินมา ไม่มีใครเดิน เออ เอออา อา อืม